ดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับบอกเลยว่าโอ้โห
ความพยายามอยู่ที่ไหน

เหล่าบรรดาสรรพสัตว์เองก็เหมือนกัน

มันเข้าไม่ได้ เอ้าเอ้า จะเข้าไปทำอะไร จะไปไหนเนี่ย เข้าได้ไหมอะเข้าได้ไหมอะ เข้าได้ไหมอะ ก็เห็นดูมันเล็กนะ ไม่ไม่เดี๋ยว อย่าเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
เข้าได้เว้ยเข้าได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าเข้าไม่ได้ถอยหลังเข้า
เอาให้มิดให้มิดเอาดิ โอ้อย่างนี้

เอาอีกเอาอีก

อ้าว เย้ดีใจด้วย รู้ไหมดิฉันน่ะลุ้นมากเลย เออ
เพราะว่าเหมือนเขาโบกตอนถอยรถอะ
ยาวไปยาวไปถอยถอยถอย

เนอะแล้วเป็นไงทำไม่ได้

จะทำได้ไหม ทำได้ หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เอ๊ะเราไป ทำได้ หรือเปล่า เกือบแล้ว ได้ไหมได้ไหม
ติดลิขสิทธิ์รายการหรือเปล่าไม่ไม่นะไม่นะแค่ยืมมาใช้เฉยๆขอบคุณนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ลงไปเนี่ยติดอยู่ที่หัว
คนที่เขาถ่ายคลิปไว้บอกทำไมเอาหัวลงไปเดี๋ยวเดินเตะนี่หัวหลุดเลยนะ

ก็บอกโอเคงั้นได้เดี๋ยวเรามุดลงไปเลย

คำถามเกิดขึ้นพอดูคลิปนี้จบนะ
เราต้องมาดูอะไรแบบนี้แล้วเหรอ
คือเราต้องมาดูเรื่องของสิงสาราสัตว์อย่างกบคางคกที่จะต้องมุดรูลงไป
และสามารถเป็นข่าวได้
มันก็เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดไงคุณชนะ
เหมือนที่คุณบอกไงว่าดูแล้วเราอาจจะได้กำลังใจ
แรงบันดาลใจว่าความพยายามอยู่ที่ไหน

เอาเป็นว่าใครที่กำลังท้อนะครับให้ ดู เจ้ากบหรือ คางคกตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ ดู คางคก จริง
มันสามารถมุดลงไปในรูได้

ใช่ครับเฮ้ย ไม่เกี่ยวหมายถึงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อุปสรรคไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามถ้าเราพยายามสักอย่างก็เอาชนะผ่านไปได้

ลองพิสูจน์ดูว่าเราจะเอาชนะอุปสรรคได้